ต่อกันที่ครอบครัวนี้บ้างดีกว่าค่ะพี่แมนสุภกิจนะคะดีใจด้วยจริงๆพี่แมนนะคะ ได้ลูกคนที่สองแล้วนะคะชื่อน้องจีซู นะคะน่ารักทีเดียวเป็นทายาทคนที่สองของบ้านลูกสาวที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกเมื่อวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมานะคะด้วยการผ่าคลอดค่ะโดยพี่แมนแล้วก็ภรรยานะคะตั้งใจจะเลี้ยงเองแล้วก็ปิดค่ะ อืมน่ารักอู่เลยทันทีนะคะ ตอนแรกจะให้
ซูจี วันนี้มันก็เหมือนองซาน
ทีนี้แม่ก็เลยบอกก็สลับกันแล้วกัน

ทีนี้จีซูในภาษาเกาหลีแปลว่า
สายน้ำที่นิ่งสงบ
ชื่อจริงได้แล้วครับชื่อว่า กุลดา
เป็นที่รักยิ่งของตระกูล
ไม่ได้เหอะอะไรมากครับก็แค่ลงอินสตาแกรมกับลงเฟซบุ๊คอยู่ทุกชั่วโมง
น่ารักน่าชังทีเดียวนะคะ ขอให้น้องเนี่ยโตขึ้นมาเป็นเด็กดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ